นี้จะขยับไปที่จังหวัดภูเก็ตฮะหนุ่มวัยสี่สิบเอ็ดปรากฏว่าแกมีการเก็บอมพงำเอาไว้
ก็คือเก็บเขาเรียกว่าซากพญานาค
ไม่มีใครรู้ครอบครัวเองก็แทบไม่รู้เลยฮะ
เก็บซากพญานาคมา ห้า ปี แต่วินาทีนี้ขอเปิดเผย เปิดเผยเพื่ออะไร เปิด
เผยเพราะเห็นว่านี่คือความขลังศักดิ์สิทธิ์มีแล้วอิทธิฤทธิ์แรงสูงเหลือเกิน
ไปใกล้มองไปใกล้ให้นึกถึงพญานาคที่เราเห็นตามภาพทีวี
เหมือน ทรงเหมือนมีหงอนด้วยแล้วมีเขี้ยวมีฟันด้วยแล้วมีลำตัวด้วย เหมือน
หนุ่มคนนี้คือพี่กิตติศักดิ์มากีอายุสี่สิบ
ปีเอาบ้านก่อนนะอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับแปดสิบห้า หมู่บ้านศรีสุชาติ

ตรงกับเลขแม่เจ๊ฟองเจ๊ฟอง
เขาบอกนี่คือองค์จริงองค์จริงคือพญานาคจริงรู้ได้ไงพญานาคจริงเรื่องของเรื่อง
จะเห็นซากพญานาคชิ้นเล็กชิ้นนี้ คืนวันก่อนนู้น
ปีก่อนฝนตกนอนหลับเออก็แล้วแปลกตรงไหนวะห้าปีก่อน
ฝนตกนอนหลับมีนิมิตนิมิตว่าตื่นมาแล้วจะได้เห็น
คือฝันว่าตื่นมานะ ฝันว่าตื่นมาแล้วจะได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม

พอฟ้าสว่างโล่งเดินมาที่หน้าบ้านมีเศษเนื้ออันหนึ่ง
อะไรวะเสร็จก้มดูฮะพี่กิติศักดิ์แกก้มดู
้มดูแล้วก็หยิบขึ้นมาดูเฮ้ยหน้าตาแปลก
แล้วมันเหมือนในฝันวันฝนตกเหมือน เมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ะ
รีบเก็บเอากลับมาตอนแรกก็ไม่คิดอะไร
ไปมาเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นพญานาค
คือพญานาคไม่ใช่เฉพาะชาวเหนือชาวอีสานที่เชื่อเรื่องนี้นะ ทุกประ ค่ะ

เหนือกลางอีสานใต้ก็เชื่อเรื่องพญานาคได้หมด
เชื่อเรื่องพญานาคได้เหมือนกันจากนั้นมาก็ลองของ
ลองของแปลว่าอะไรลองเอาไปล้อมกรอบ
เรื่องดีโผล่มาตลอดเวลา
ข่าวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
หลังจากมีการล้อมกรอบเรียบร้อยแล้วมีแต่เรื่องดีโผล่มาถึงชีวิต
เศรษฐกิจธุรกิจภาคส่วนต่างที่ที่มันเคยติดติดขัดขัดดีมาก
และตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดคือวันนั้นเนี่ยเจ้าหนี้เขาดีดลูกคิดแล้วอะ
เขาจะมาทวงหนี้ครึ่งล้าน แล้วมีตังค์เหรอไม่มีตังค์ อื้อฮือ
พี่กิติศักดิ์มองหาเนี่ยก็หยิบไอ้ตัวซากพญานาคขึ้นมาที่ล้อมกรอบไปแล้วนะ
หยิบซากพญานาคขึ้นมาขึ้นมาขออธิษฐานว่าวันนี้ขอให้โชคดีเถอะไป

ห้าแสน ขนลุกเลยอะ แกบอกแกขนลุกเลยฮะ เฮ้ย ห้าแสน
ขนลุกเงินเข้าห้าแสนไม่โดนทืบแล้ว
เอาเงินไปใช้หนี้แล้วเดินหน้าธุรกิจต่อไป
ทุกวันนี้มีที่อยู่มีที่กินมีเงินใช้

กลัวคนจะมาด่าว่างมงายงมงาย
ด่าเลยก็ด่าตอนนี้แล้วกันถ้าอยากจะด่า
เพราะพี่กิติศักดิ์แกบอกว่าแกคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว

เชิญอาจารย์ออสอาจารย์เจษฎาเด่นดวงที่หน้าจอทีวี
พี่กิติศักดิ์คือไม่ได้มาแบบมาพูดงมงไง
อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่าน มาช่วยพิสูจน์หน่อย พิสูจน์
ว่าไอ้เจ้าซากชิ้นตรงนี้ที่มันดูมีหงอน
มันดูมีเขี้ยวมันดูมีเกร็ดเนื้ออย่างนี้เอาไปพิสูจน์หน่อย
ว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเป็นพญานาคจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นจริงเนี่ยถือว่าเป็นมรดกของตระกูลไปเลย
ให้ลูกหลานได้ดูต่อว่าประเทศนี้ก็มีพญานาคเหมือนกัน